คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้าค่ะคดีแม่ปุ๊กหรือนางสาวนิษฐาวัยยี่สิบเก้าปีนะคะ
ที่ตอนนี้ถูกตำรวจแจ้งข้อหาหนักหลายข้อหาเลยค่ะ
เรื่องนี้เริ่มต้นจากเมื่อหลายปีก่อนนะคะ
ปุ๊กคนนี้ได้โพสต์ภาพลูกสาวก็คือน้องอมยิ้ม
บอกว่าน้องอมยิ้มมาป่วยเป็นโรคประหลาดที่หายาก
ก็จะมีหนึ่งในล้านคนเท่านั้นที่ป่วยด้วยโรคนี้
ปุ๊กบอกว่าตัวเธอเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว

ก็เลยมีการโพสต์ในโลกโซเชียลโพสต์ขายของ

แต่สุดท้ายเนี่ยน้องอมยิ้มเสียชีวิต

ลูกชายอีกคนนึงที่ชื่อว่าน้องอิ่มบุญแล้วก็บอกว่าน้องอิ่มบุญป่วยคล้ายกันเลย
มีการโพสต์ขายของอีกคราวนี้ขายพวกหน้ากากอนามัยอะไรต่างแล้วก็เหมือนกับขอรับบริจาคอีกครับ
แต่เรื่องนี้กลายเป็นคดีก็เพราะว่าคนที่สงสารแม่ปุ๊กสงสารว่าโอ้โหสู้เห็นลูกป่วยเนี่ย
เขาซื้อของเขาอุดหนุนซื้อของแล้วไม่ได้ของเขาก็เลยแจ้งความดำเนินคดีตรวจสอบไปตรวจสอบมา
มันเรื่องมันเลยเป็นกลายเป็นว่าเอ๊ะมีคนสงสัยเพิ่มว่าพฤติกรรมของแม่ปุ๊กแปลกๆโดยเฉพาะคุณหมอ
คุณหมอที่มาช่วยลูกคนที่สองอะค่ะน้องอิ่มบุญนะคะที่บอกว่าอาการคล้ายกับน้องคนแรกเลยอะ
น้องอมยิ้มคุณหมอบอกว่าน้องอิ่มบุญเนี่ยนะตอนจังหวะที่คุณหมอกำลังช่วยอยู่เนี่ยอาการหนักเนี่ย
แม่ปุ๊กแทนที่จะมาดูลูกเอามือถือมาถ่ายคลิปครับถ่ายคลิปลูกตอนอาการหนักแล้วก็คุณหมอบอกว่าจากการตรวจสอบแล้วเนี่ย
พบเหมือนกับมีสารพิษอยู่ในร่างกายของเด็กนะคะแล้วก็รับสารพิษนี้จากทางปากด้วยค่ะ
อันนี้คือเรื่องราวของแม่ปุ๊กหรือนางสาวนิษฐาคนนี้เดี๋ยวค่อยไล่เรียงทีละประเด็นนะคะ
นางสาวนิษฐาวงวานหรือแม่ปุ๊กอายุยี่สิบเก้าปี เป็นผู้ต้องหาที่ถูกแจ้งความดำเนินคดีหลายข้อหาเลยค่ะมาดูข้อหากันก่อน
ข้อหารับไว้ซึ่งเด็กโดยมีความมุ่งหมายเพื่อเป็นการแสวงหาประโยชน์โดยมิชอบ
พยายามฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน ทำร้ายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ผู้นั้นถึงแก่ความตาย
ช่อโกงโดยการแสดงตนเป็นคนอื่นและช่อโกงประชาชน คดีนี้ตำรวจกองปราบ จับนางสาวนิษฐาที่บ้านแถวแถวดอนเมืองตั้งแต่สิบแปดพฤษภาคมนะคะ
เพราะตำรวจเขามีข้อมูล ว่านางสาวนิถาคนนี้ให้สารพิษต่อน้องอมยิ้มลูกสาววัยสี่ขวบก่อนหน้านี้ที่เสียชีวิตไป
รวมถึงน้องอิ่มบุญลูกชายวัยสองขวบที่บอกว่ามีอาการป่วยแล้วก็ป่วยหนักคล้ายกับน้องอมยิ้ม
นอกจากนี้มีการโพสต์ข้อความบอกเล่าอาการขายของเปิดรับบริจาค มีคนสงสารทั้งซื้อของทั้งบริจาคไปโอ้โหเป็นหลักสิบล้านนะคะ ครับ
น้องอมยิ้มเนี่ยตำรวจบอกว่าเป็นเด็กที่นางสาวนิถาหรือแม่ปุ๊กรับอุปการะมา
หลังจากเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นางสาวเอมประกาศหาคนดูแลบุตรผ่านทางโซเชียลมีเดียเพราะว่าตัวเองอะท้องแบบไม่พร้อม
แม่ปุ๊กไปอ้างว่าตัวเองเป็นเภสัชกร ขอรับอุปการะเด็ก แม่ของเด็กที่ชื่อว่านางสาวเอมก็บอกว่าเออดูน่าเชื่อถือยกลูกให้ค่ะ ครับ
ก็เชื่อว่าลูกน่าจะได้รับการดูแลที่ดีแต่ไม่ได้มีเอกสารอะไรในการรับเป็นบุตรบุญธรรมนะคะ
ตำรวจตรวจสอบบัญชีธนาคาร ที่ตัวนางสาวนิถาหรือแม่ปุ๊กรับโอนเงินเนี่ย เป็นบัญชีที่ได้เอกสารมาจากนางสาวเอมค่ะ
ปุ๊กอ้างว่า จะนำเอกสารไปทำประกันให้กับน้องอมยิ้ม
นางสาวเอมบอกว่าตัวเองไม่รู้ว่าจะไปรับเงินบริจาคหรือว่าอะไรก็เลยยินยอมให้เอกสารกับแม่ปุ๊กไป
แล้วไปเปิดบัญชีเปิดเพิ่มอีกสี่บัญชีนะคะนี่ค่ะ
ทีนี้ตำรวจเขาไล่ตรวจสอบ
ล้านบาท แล้วยอดเงินสิบห้าล้านบาท มันไม่สัมพันธ์กับการรักษาลูก
จากการตรวจสอบยังไม่พบว่านางสาวเอมีส่วนเกี่ยวข้อง
หรือเปล่านะคะแต่ชื่อบัญชีเป็นชื่อของนางสาวเอม
นางเสาเอ็มบอกว่าตัวเองไม่รู้เรื่องแม่ปุ๊กขอไปเปิดบัญชีบอกว่า
จะทำประกันให้กับลูกครับส่วนสารพิษค่ะที่คาดว่านำมาใช้เนี่ยนะ
วันนี้นะคะตำรวจไปตรวจค้น แล้วตำรวจบอกว่าพบสารต้องสงสัย
ลักษณะเป็นของเหลวบรรจุอยู่ในขวดแก้วใสอะค่ะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างการส่งให้ผู้เชี่ยวชาญด้านสารเคมีตรวจสอบ
ว่าเป็นสารอะไรออกฤทธิ์ยังไงตัวแม่ปุ๊กได้มาจากที่ไหน
เป็นสารที่ต้องใช้เฉพาะทางหรือเปล่ามีใครเกี่ยวข้องอีกไหม
เพราะแม่ปุ๊กอ้างว่าตัวเองเป็นเพศรัชกรตำรวจบอกว่าตรงนี้
ต้องขยายผลเพิ่มนะคะที่ไปเจอสารต้องสงสัยนี่คือเจอที่บ้านตอนไปจับแม่ปุ๊กนะ
นี่ค่ะ ส่วนคุณหมอยืนยันว่าเด็กทั้งสองคน
ได้รับสารผ่านทางการกินเข้าไปนะคะผ่านระบบทางเดินอาหาร
ไม่ได้เป็นโรคเรนินโนมาหรือว่าโรคจากระบบพันธุกรรม
ตามที่แม่ปุ๊กอ้างนะคะเพราะคุณหมอบอกว่าโรคนี้ยังไม่มีในประเทศไทยด้วยซ้ำค่ะ
อาการที่เกิดขึ้นเนี่ย ทางการแพทย์ก็ยืนยันข้อเท็จจริงมาให้เราแล้วว่า
มันไม่ได้เกิดจาก ตามที่ทาง ผู้ถูกกล่าวหากล่าวอ้างนะครับ
แล้วก็ลักษณะของอาการเนี่ยมันก็เข้ากันได้กับการได้รับสารพิษนะครับ เอ่อ
โดยโดยการกินเข้าไปในวันที่มีการจับกลุ่มนะครับ
ก็ได้มีการขออนุญาตศาลในการเข้าตรวจค้นในคราวเดียวกันนะครับ
ก็ ทาง คณะทำงานของกองการสี่กองการปราบปรามเนี่ย ก็พบสารบางอย่าง ที่
พบสารต้องสงสัยแล้วกันนะครับเป็นสารต้องสงสัยซึ่งขณะเนี้ย
ก็อยู่ระหว่างการส่งให้ทางนักวิทยาศาสตร์ตรวจสอบ นี่นะคะ
เราก็ค่อยไล่เรียงไปทีละประเด็นทั้งเรื่องของการรับลูกมาดูแล
เรื่องของสารพิษเรื่องของบัญชีเงินเรื่องของเด็กทั้งสองคนรับสารพิษ
ผ่านทางการกินนะคะทีนี้ค่ะจากการสอบปากคำผู้ต้องหา
ตัวผู้ต้องหาแม่ปุ๊กคนนี้ให้การภาคเศษในประเด็นช่อโกง
รับแค่ว่าขายของจริงแต่มีปัญหาในการจัดส่งของ
ส่วนเรื่องของเด็กทั้งคู่เขาปฏิเสธนะคะ
ข้อหาเกี่ยวกับเด็กทั้งคู่เขาปฏิเสธยืนยันว่าน้องอิ่มบุญ
เป็นลูกแท้ของเขาพร้อมให้เจ้าหน้าที่ตรวจดีเอ็นเอ
ตอนนี้รอผลตรวจอยู่ค่ะ แล้วตำรวจบอกว่าได้ข้อมูลมาอีกว่า
อาจจะมีเด็กคนที่สามด้วยนะ ที่แม่ปุ๊กกำลังจะรับมาอุปการะนะคะ
ตำรวจกองปราบบอกว่าเดี๋ยวจะตรวจสอบในประเด็นนี้เพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งค่ะ ครับ
คือน้องอมยิ้มเนี่ยรับมาเป็นลูกบุญธรรมตั้งแต่อายุไม่กี่เดือน
แต่ว่าสุดท้ายเสียชีวิตตอนสี่ขวบ อืม
น้องอิ่มบุญเนี่ยบอกว่าตั้งท้องนะเป็นลูกแท้เลยค่ะนะ
แต่ปัญหาก็คือว่าเด็กสองคนเนี่ยที่ทั้งแพทย์และตำรวจตรวจสอบพบก็คือ
ได้รับสารเคมีเข้าไปในร่างกายลักษณะจากการกินอืม
มันไปสอดคล้องกับเรื่องการเปิดรับบริจาค การขายข้าวของต่าง
ที่บอกว่าจะต้องหาเงินมาช่วยลูกที่ป่วยเป็นโรคหนึ่งในล้าน ค่ะ
คนหนึ่งเป็นเสียชีวิตเอ้าอีกคนนึงเป็นอีก ใช่คนเขาจับพิรุษได้หลายอย่างไงคะ
คือน้องอิ่มบุญที่เป็นเด็กชายวัยสองขวบที่เป็นลูกแท้ของนางสาวนิถาเนี่ย
ตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วนะ ใช่ค่ะคุณหมอดูแลอยู่ค่ะ
ตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วทางเจ้าหน้าที่กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย
รับเด็กไปดูแลแล้ว เพราะว่านางสานิถาตอนนี้
อยู่ใน เรือนจำระหว่างการฝากขังของคดีนะครับ
ปัญหาก็คือว่าตกลงแล้ว น้องอิ่มบุญเนี่ย
เป็นลูกแท้ของเธอหรือเปล่า เพราะถ้าผลดีเอ็นเอออกมาแล้วบอกว่าไม่ใช่ลูกแท้ๆเนี่ย อืม
อันนี้มันจะเริ่มชัดเจนขึ้นว่าคุณไปหาเด็กมาอยู่ในการอุปอ่า
อุปการะแล้วทำให้เด็กเจ็บป่วยไม่สบายเพื่อเปิดรับเงินบริจาคหรือเปล่า
นี่นะฮะ มันมีการเปิดเผยเรื่องแชทออกมานะครับท่านผู้ชมครับ
เป็นการแชทข้อความทางไลน์ ระหว่างนางสาวนิษฐาหรือว่าแม่ปุ๊ก
กับ หญิงสาวที่ชื่อเอมที่เป็นแม่แท้ของน้องยิ้มหรือว่าน้องอมยิ้ม
นี่นะฮะ คือเป็นการพูดคุยกันหลังจากที่น้องอมยิ้มเนี่ย
เสียชีวิตแล้วต้องจัดงานศพนะครับ ทางตัวแม่ปุ๊กเนี่ย
เขาส่งภาพในงานศพ ไปให้กับ นางสาวเอมนะครับ
แล้วบอกว่าเตรียมงานไว้หมดแล้วทุกอย่างพร้อมแล้ว
ไม่มีอะไรติดค้าง ฝั่งนางสาวเอมเนี่ย
ได้ถามกลับมาทางข้อความบอกว่าเออแล้ว เด็กอีกคนเนี่ยน้องอิ่มบุญเป็นใครอะ
งานราบรื่นใช่ไหม ตัวแม่ปุ๊กเนี่ยได้ตอบกลับไปบอกว่า อืม
เป็นหลานชายของพี่เองค่ะลูกน้องชายพี่เลี้ยงคู่มากับน้องอมยิ้ม
ก็เลี้ยงมาเหมือนอมยิ้มนี่แหละพี่เนี่ยเอาแต่ลูกคนอื่นมาเลี้ยง
แชทเนี้ย มันหลุดออกมา ก็เลยทำให้คน เริ่มที่จะ ใช่
ตีความว่าเอ๊ะตกลงแล้วอิ่มบุญเนี่ยเป็นลูกแท้ของเธอ
เหมือนที่เธอบอกหรือว่าก็ไปเอาเด็กจากไหนมาเลี้ยง
เพื่อทำให้เด็กเขาป่วยแล้วไปรับเงินบริจาคเหมือนกัน
วันนี้คุณสิริวัณรักษัตริย์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ไปถามเรื่องนี้อีกครั้งนะครับจากพ่อแล้วก็น้องชายของนางสาวนิษฐานะครับ
ซึ่งพ่อเนี่ยเขายืนยันมาตลอดหลายวันแล้วว่า
ลูกสาวเขาตั้งท้องจริงเขานี่แหละเป็นคนพาไปฝากท้อง
พาไปคลอดไปส่งโรงพยาบาล พ่อของนางสานิถาบอกว่าตอนนี้ครอบครัวเครียดมาก
เรื่องทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นการเปิดรับบริจาคเงินนะหรือว่าแอบเอาชื่อบัญชีของเอมแม่ของน้องอมยิ้ม
ไปบริจาคเงินเนี่ยเรื่องนี้คนในบ้านไม่มีใครรู้เรื่องเลย
ส่วนเรื่องการแชทที่บอกว่า น้องอิ่มบุญไม่ใช่ลูกของ ปุ๊กเนี่ย
แต่เป็นลูกของน้องชายปุ๊ก เรื่องนี้นะครับ
น้องชายของแม่ปุ๊กยืนยันว่าไม่เคยมีลูกนะ
ตัวเขาไม่เคยมีลูกแล้วเขาก็ไม่รู้ด้วยว่าแชทนั้นน่ะ
พี่สาวคุยกับใครคุยแบบไหนคุยอะไรยังไงนี่ฮะ
คือวันนี้ทั้งพ่อทั้งพี่ชายของนางสาวนิถาเนี่ยให้สัมภาษณ์เรา นะครับ
เดี๋ยวลองดูนะครับเพราะว่าระหว่างที่มีการให้สัมภาษณ์กันเนี่ย
ลักษณะเหมือนกับตัวลูกชายเองเนี่ยก็พยายามที่จะจับแขนพ่อแล้วก็เหมือนกับ
คอยคอยแตะคอยบอกอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่เหมือนกัน
อันนั้นก็แล้วแต่นะครับผมผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ว่าตรงนั้นมันออกมาได้ยังไง เขาคุยกันสองคนผมไม่รู้ครับ อืม
นั่นเรื่องของเขาสองคนครับผมผมไม่มีข้อมูลใดทั้งสิ้นที่จะให้
ผมก็ไม่รู้ใช่เพราะอยู่ข้อมูลนั้นออกมายังไงผมก็ไม่ทราบ
ผมยังไม่เคยเห็นแชทนั้นเลยครับ เพราะว่ามันผม ไม่เคยเห็นด้วย
ยังไม่รู้ว่ามันมาจากไหนเลย นี่ฮะ แต่ว่าพ่อเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์
ตอนที่สัมภาษณ์คนเดียวเมื่อวันสองวันก่อนยืนยันว่าลูกสาวเขาท้องจริง
ค่ะ นะฮะ มีเพื่อนบ้านนะครับที่ผู้สื่อข่าวเราได้ไปคุยด้วยนะครับ
บอกว่าเห็นน้องอมยิ้มมาเล่นที่หน้าบ้านเนี่ยบ่อยมากนะครับ
ตอนนั้นน้องอมยิ้มเป็นเด็กที่ร่าเริงจำใสหน้าตาน่ารัก
แต่ระยะหลังเข้าโรงพยาบาลบ่อย ไปโรงพยาบาลออกมาได้สองสามวันก็ต้องกลับไปอีก
แล้วแม่ปุ๊กก็จะบอกตลอดว่าน้องอมยิ้มแพ้อาหารที่ซื้อมาจากหน้าหมู่บ้าน
หรือไม่ก็บอกว่าแพ้อาหารทะเล ส่วนน้องอิ่มบุญลูกชายคนเล็กนะครับ
ไม่ค่อยเห็นออกมาวิ่งเล่น มารู้ว่าแม่ปุ๊กมีลูกชายก็ตอนที่เป็นข่าวนี่แหละ
แต่ก่อนหน้านี้คนในหมู่บ้านเคยเห็นว่าแม่ปุ๊กเนี่ยลักษณะเหมือนตั้งคัน
เพราะว่าท้องโตแล้วใส่ชุดคลุมท้องยอมรับว่าตกใจมากที่เห็นข่าว
แล้วมีลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นกับเด็กสองคนเพื่อนบ้านบอกว่าก็ถือว่า โอ้โหเยี่ยมโหดมาก
ส่วนเรื่องบัญชีที่เปิดรับบริจาคเพื่อรักษาลูกนะครับคนในหมู่บ้านบอกว่า ก็ช่วยกันนะ
รู้ข่าวก็โอนผ่านชื่อบัญชีของแม่ของน้องอมยิ้มที่ชื่อเอมาแหละนะฮะ
ก็โอนให้ตลอดเวลาแม่ปุ๊กเขาโพสต์ทีนึงก็สงสารก็โอนให้แต่มัน
ก็มีจุดที่ผิดสังเกตก็คือพอรับบริจาคครั้งหนึ่งก็ปิด
ส่วนคำถามที่ว่าเอาแล้วตกลงนางสาวนิถาหรือแม่ปุ๊กเนี่ยเขาเป็นเพศรัชกรจริงหรือเปล่า
เพื่อนบ้านบอกว่า นางสาวนิถาเนี่ย เขาเคยเรียนคณะเพศัตริย์นะ ค่ะ
เคยเรียนเพศศาสตร์ของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งแต่เรียนไม่จบ
ก็เลยไม่รู้ว่าตกลงแล้วมันยังไงกันแน่นะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่า
ที่ไปรับน้องอมยิ้มมาเลี้ยงเนี่ยขอมาเลี้ยงเนี่ยเพื่ออะไรยังไง
แต่ก็สงสัยอยู่เหมือนกันว่าทำไมมีลูกสองคนเนี่ยจะเป็นลูกที่ขอมาเลี้ยง
ว่าลูกจริงก็แล้วแต่เนี่ยทำไมเด็กสองคนอาการป่วยเหมือนกันหมด
เรียนเภสัช
ไม่น่านะเพราะว่าตอนหลานรับปริญญาเขายังไม่จบอะ
พี่ก็เห็นเขาใส่ชุดนักศึกษาอยู่สองสามปีนะ
แต่ว่าตอนนั้นโปรไฟล์ในในรูปเฟสเขาอะเขาเปลี่ยนเขาเปลี่ยนเฟสเขาบ่อยมาก
งงมากแบบงงมากกว่าว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมทำไมถึงได้ได้เป็นแบบนี้ถึงได้
ถ้าเรามองเนอะว่ามันทำได้ยังไงพี่มองว่าทำไมมันไม่ผูกพันกันเลยเหรอ
คนเรานะแบบเราเลี้ยงเด็กมาสักคนนึงเนี่ยอย่างถ้าเกิดเรารับจ้างเลี้ยงเด็ก
อย่างเงี้ยเราเลี้ยงเรายังรักเลยไม่ใช่ลูกเราอะเออแต่ทำไมถึงทำได้อะ
ทำไมถึงมันบอกไม่ถูกเราก็อึ้งไปเลยเหมือนกันจริง
ทีนี้ก็ต้องไปไล่ถึง ทางต้นทางด้วยนะ เรื่องของบัญชงบัญชีการรับเด็กมาเลี้ยงอุปการะเนี่ย
แม่แท้ของน้องอมยิ้มเนี่ยชื่อว่าเอมนะครับเป็นคนนครสวรรค์ครับทุกผู้ชมครับ
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราที่นครสวรรค์ไปดูบ้านเนี่ยเป็นทาวน์ฮาวส์สองชั้น
ประตูหน้าบ้านสีเขียว ระแวกระแวกแถวเนี้ยนะสีเขียวอ่อนเนี่ยที่บ้านเนี่ยล็อกกุญแจนะฮะ
คือถ้าดูแล้วจากประตูรั้วก็ล็อกกุญแจประตูด้านในบ้านก็ล็อกกุญแจ
ไม่มีใครอยู่บ้านนะครับ ก็เลยไม่ได้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าเอ๊ะตกลงแล้วยังไงกันเนี่ย
ยังไงกันต่ออะไรยังไงนะครับชาวบ้านในระแวกใกล้เคียงบอกว่า
ก็ไม่รู้ว่าที่บ้านเขาไปไหนอะไรยังไงกันนะ
แต่ก็เห็นว่าเจ้าของบ้านเขาก็ขนกระเป๋าเสื้อผ้าแล้วก็ขึ้นรถยนต์
ก็ไปกันตั้งแต่เมื่อเช้ามืดวันนี้ก่อนที่นักข่าวจะมา
แต่ไม่รู้ว่าไปไหนอะไรยังไงส่วนเรื่องลูกเรื่องเต้าอะไรยังไง
เพื่อนบ้านบอกเขาก็ไม่รู้เหมือนกัน อืมทีนี้ค่ะเราให้ติค่ะ
คุณกิติศักดิราชัยเจริญสุขทีมข่าวของเราไปคุยกับผู้หญิงคนหนึ่ง
ผู้หญิงคนนี้เป็นคนโพสต์เรื่องแม่ปุ๊กตั้งแต่ต้นเลยอ๋อเลยฮะ
เป็นคนตั้งข้อสังเกตแล้วสงสัยว่าแม่ปุ๊กวางยาลูกเพื่อที่หวังเงินบริจาคและหวังขายของผ่านทางโซเชียลมีเดียหรือเปล่า
อืมจนถูกแม่ปุ๊กฟ้องอะแจ้งความดำเนินคดีข้อหาพรบคอมพิวเตอร์อะ
เธอก็เลยมาให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเรานะคะ
นางสาวเบญจวรรณเรือนทองค่ะเธอเป็นคนตั้งข้อสังเกตแล้วก็โพสต์เรื่องแม่ปุ๊กแล้วเธอก็ถูกแม่ปุ๊กแจ้งความพรบคอมพิวเตอร์
นางสาวเบนเจวันบอกว่าคือเธอเนี่ยติดตามเรื่องแม่ปุ๊กหรือนางสาวนิษฐามาตั้งแต่ต้นปี สองพันห้า
เพราะเธอเห็นแล้วเธอสงสาร ว่าแม่ปุ๊กเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวลูกป่วยด้วยโรคประหลาด
ปุ๊กจะโพสต์คลิปเวลาน้องอมยิ้มรักษา แล้วขอเงินบริจาคเพื่อช่วยเหลือเป็นค่ารักษา
คนบริจาคเยอะนะคะตัวนางสาวเบญจวรรณคนนี้บอกว่าเธอก็บริจาคเธอก็ส่งเงินไปช่วย
สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองน้องอมยิ้มเสียชีวิตเธอไปร่วมงานศพด้วยซ้ำอะ
แต่เธอบอกว่ารูปหน้าศพของน้องอมยิ้มไม่เขียนชื่อไม่เขียนนามสกุล
ไม่เขียนแม้กระทั่งวันเกิดและวันมรณะเธอบอกว่าประเด็นนี้เธอสงสัย
แต่เธอก็ไม่กล้าถามผ่านไปไม่กี่เดือนทีนี้แม่ปุ๊กโพสต์อีก
ทีนี้เป็นลูกอีกคนคือน้องอิ่มบุญบอกป่วยเหมือนน้องอมยิ้มเลย
ต้องใช้เงินรักษาเยอะมากเลยขอรับบริจาคด้วยได้ไหม
คนก็บริจาคเธอเองก็บริจาคอีกนะคะ ครับ
ปุ๊กบอกว่าเงินที่รับบริจาคไม่พอ ก็ ขายกล้วยกรอบชุดละสามร้อย
เพื่อนำเงินมารักษาเธอก็สงสารโอนเงินไปซื้อกล้วยกรอบอีก
แต่ไม่ได้รับกล้วยที่สั่งไปแล้วติดต่อแม่ปุ๊กไม่ได้
เธอก็เลยถามจากคนที่เธอไปรู้จักในงานศพของน้องอมยิ้มอะค่ะ
บอกว่าแม่ปุ๊กเนี่ยเป็นมิจฉาชีพหลอกขายหลายอย่างเลย
เครื่องวัดอุณหภูมิทั้งหน้ากากอนามัยทั้งนมทั้งกล้วยกรอบ
หลอกให้คนหลงเชื่อแต่เธอบอกว่าตอนแรกเธอไม่เชื่อคนที่ให้ข้อมูลนี้
บอกเอ๊ะแม่ปุ๊กจะมีพฤติกรรมแบบนี้เหรอ
ก็เลยโพสต์เฟซบุ๊คว่าเอ๊ะมีคนเอาลูกมาหากิน
แล้วก็หลอกว่าลูกไม่สบายขอรับเงินบริจาคจนคนหลงเชื่อโอนเงินไปเยอะเลย
แต่เธอไม่ได้ระบุว่าใคร เธอโพสต์เอาไว้กว้าง
แต่แทนที่แม่ปุ๊กจะนำหลักฐานอะไรมาชี้แจง
กลับแจ้งความเธอเอาผิดในข้อหาผิดพรบคอมพิวเตอร์
คนข้างบ้านแม่ปุ๊กที่เขาอยู่หมู่บ้านเดียวกันค่ะ
เขาเห็นโพสต์นี้แล้วเขาเลยแอดเฟสเรามา

เขาสังเกตว่าน้องอิ่มบุญนะคะเป็นเด็กที่ ร่างกายแข็งแรงมาก

แล้วอยู่เข้าไอซียูกระทันหัน
แล้วหมอบอกว่าพบสารเคมีในร่างกาย
เราสงสัยเขาเราพบว่าวางยา
คนเป็นแม่ต้องเอาใบแพทย์ออกมาโชว์ไหม
เพราะเราเป็นคนบริจาคและคนอื่นก็บริจาคเขาก็อยากรู้กัน
แม่โพสต์ว่าวางยาลูกแต่ไม่ได้เอ่ยชื่อเขา
ถ้าเขาร้อนตัวเขาแม่ก็ท้าเขานะ
เขาก็เขียนในเขาเรียกว่านะ
เขียนบอกว่าเอาหลักฐานแพทย์ใบแพทย์อิ่มบุญมามาให้ดูได้ไหม
ว่าว่าน้องอิ่มมาเป็นอะไรกันแน่แต่เขาไม่ทำ
เราคิดว่าเราเราช่วยเด็กเราได้บุญนะแต่มันเหมือนเป็นได้บาป
เพราะว่ามันเป็นการที่ทำให้ทรมานเด็กจนตาจนถึงขั้นเสียชีวิตนะคะ

เราคิดว่าบางทีคนที่ให้แล้วไม่คิดอะไร
มันเป็นการส่งเสริมมิจฉาชีพ ให้ทำแบบนี้ไม่หยุด
หนูยิ้มตายแล้วก็ไม่หยุดก็ยังโลภอยู่ก็เอาอิ่มบุญมาป่วยแทนหนูยิ้ม
นี่นะคะนางสาวเบเจวันคนนี้ก็เลยบอกว่าเธอมีข้อมูลด้วยนะคะ
ว่าเงินที่แม่ปุ๊กได้มาจากคนใจดีคนสงสารคนใจบุญบริจาคไปเนี่ยนะ
เอาไปซื้อหวยเธอใช้คำว่าหวยนะคงไปซื้อแบบผิดกฎหมายอะ
ตัวละพันอย่างเงี้ยไปเล่นแชร์ออมเงินไปซื้อทองเนี่ยค่ะเนี่ย
ส่วนน้องอิ่มบุญใช่ลูกแท้ของแม่ปุ๊กหรือเปล่านางสาวเบนเจวันบอกว่า
ไม่เคยถามนะคะแต่วันที่ไปร่วมงานศพน้องอมยิ้มเห็นผู้ชาย
หน้าตาเหมือนน้องอิ่มบุญอุ้มอยู่เธอคิดว่าเป็นพ่อของน้องอิ่มบุญ
แต่คนในงานบอกว่าอ๋อไม่ใช่หรอกผู้ชายคนนั้นน่ะคือน้องชายของแม่ปุ๊ก
เธอก็เลยสงสัยว่า คนในครอบครัว รู้เรื่องนี้ด้วยหรือเปล่า
รู้เห็นเป็นใจกับเรื่องนี้ด้วยไหมเธอตั้งข้อสังเกตเอาไว้เป็นคำถามเอาไว้นะคะ ครับ
หลังจากน้องอมยิ้มเสียชีวิตไปก็เหมือนกับแม่ปุ๊กก็โพสต์เฟซบุ๊ก
ว่าถูกคนในครอบครัวตำหนิว่าทำให้น้องอมยิ้มเสียชีวิต
เหมือนกับเป็นการโพสต์เอาไว้อย่างนั้นอะครับแก้เกอร์อะไรแบบเนี้ยอืม
แต่คดีนี้อยู่ที่กองปราบแล้ว นะ ถูกต้องค่ะ
ผมเชื่อว่ากองปราบเนี่ยคลี่คลายสะสางได้แน่นอน ถูกต้อง
ตอนนี้ที่รอที่สำคัญก็คือการตรวจผลตรวจดีเอนเอ
ว่าแม่ปุ๊กนี่จะใช่แม่แท้ของน้องอิ่มบุญหรือเปล่า
หลังจากนั้นก็คือเรื่องของสารเคมีสารพิษต่าง
อยู่ในตัวเด็กทั้งสองคนแม้คนหนึ่งจะเสียชีวิตไปแล้ว

วางยาเด็กเพื่อหวังเงินบริจาคเนี่ยนะมันจะโหดร้ายเกินไปอะ

ครับ เดี๋ยวเราตามให้นะครับ ค่ะ